คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวมาต่อกันที่สายมูตัวจริงกันบ้างดีกว่านะคะ
แคนดี้รากแก่นคนนี้ยกให้เธอเลยนะคะ
นอกจากจะมีความเชื่อเรื่องพญานาคแล้วนะคะ
ยังมีความศรัทธาด้วยของไอ้ไข่วัดเจดี
ขอไหว้นะแล้วก็อะไรนะขอได้ไหว้รับขอได้ไหว้รับนั่นเองล่าสุดคุณผู้ชมค่ะ
บินลงใต้ไปเลยละกันหอบประทัดเป็นแสนแสนนัดเนี่ยไปแก้บนคุณผู้ชม
ไปกันที่วัดเจดีค่ะที่นครศรีธรรมราชกันเลยคุณผู้ชม
พี่แคนดี้รากแก่นนะตั้งใจนำประทัดสองแสนหนึ่งหมื่นนัด
ของเล่นเด็กแล้วก็ชุดทหารเด็กค่ะมาไหว้แก้บนไอ้ไข่ค่ะ
แคนดี้บอกว่าเป็นการมาแก้บนครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะ
หลังจากครั้งแรกเนี่ยประสบความสำเร็จเรื่องหน้าที่การงานในวงการบันเทิงค่ะ
ครั้งแรกก็ประสบความสำเร็จไปแล้วส่วนครั้งนี้ครั้งที่สองค่ะ
บนเอาไว้บอกว่าถ้าเพจขายของออนไลน์เนี่ยที่ทำอยู่เนี่ยประสบความสำเร็จ
มีรายได้เข้ามาเป็นสิบล้านบาท

ไปฟังเสียงพี่แคนดี้รากแก่นค่ะ
ก็ได้ตามเป้าแล้ว
จริงได้ตามเป้าตั้งแต่ช่วงที่ขอแรกแล้วค่ะ
ช่วงนั้นสถานการณ์โควิดทำให้เรามาแก้ไม่ได้รอบเนี้ยก็เลยพอเปิดปุ๊บเนี่ยเราก็รีบมาเลย
ซึ่งวันนี้หลายคนรอ รอตัวเลข รอตัวเลขจากแคน
วันนี้เดี๋ยวหลังจากจุดเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวจะฝากไปด้วยกันละกันนะคะ
นี่ค่ะถ้าสมหวังก็มาทำบุญกันด้วยเหมือนพี่แคนดี้
พี่แคนดี้หอบประทัดไปเลยหนึ่งแสนนะคะ
พี่แคนดี้เนี่ยเคยเล่าให้เราฟังนะคะว่าตัวเองเนี่ยไม่มีโชคเรื่องตัวเลขเลย
แต่ว่าให้โชคแฟนคลับมาแล้วหน่อรอบนี้ก็จัดไปเลยสิคะคุณผู้ชมค่ะ
แคนดี้เนี่ยหยิบกล่องประทัดขึ้นมาหนึ่งกล่องเพื่อเสี่ยงโชค
เปิดดูเลขจากหางประทัดค่ะได้หมายเลขแปดศูนย์แล้วก็เลขแปด
อันนี้เราก็มาเล่าให้ฟังนะตามที่คุณภาพคุณผู้ชมเห็นเลย
เป็นของฝากจากวัดเจดีจากพี่แคนดี้นะคะ
ถึงแฟนบันเทิงไทยรัฐนั่นเองนะคะของแบบนี้ก็อธิษฐานเอาเด้อ
นี่เดือนที่แล้วดิฉันเพิ่งไปมาที่วัดเจดีก็ไปอธิษฐานเอาเดิมเหมือนกันนะคะ
ก็เดี๋ยวรอก่อนว่าเผื่อไอ้ไข่หรือว่าพี่ไข่เนี่ยจะให้โชคดิฉันในงวดถัด
ไม่เพราะว่าเดือนนี้เดือนเกิดของเชอรี่ด้วยนะคะดังนั้นก็ตามเชอรี่ได้เลยนะคะ
ส่วนใครเป็นแฟนบันเทิงไทยรัฐดิฉันแนะนำนะดูข่าวทุกวันคุณเอาสมุดอันหนึ่งเก็บไว้นะคะ
แล้วก็จดเลขไว้เลยจริง อันนี้เล่าพฤติกรรมตัวเอง
อันนี้ตัวเองคือจดไว้ในคอมพิวเตอร์เลยนะคะ
หนึ่งถึงสิบหกเนี่ยเธอจะไล่มาเลยว่าเธออ่านข่าวอะไรบ้าง